ห้านาฬิกาสี่สิบเก้านาทีนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ขออ่านหน้า
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐโปรยข่าวนี้หน่อยบอกแล้วกันบอกว่าแก๊ง
สาวติดโควิดอีกอนุทินสับแหลกป่วยแล้วยังเที่ยว อันเนี้ย
หนังสือพิมพ์ยังลงแบบสุภาพนะ
เมื่อวานคุณอนุทินฉุนกึกเลยนะ ให้สัมภาษณ์เนี่ยนะครับ อืม
บอกว่าป่วยแล้วยังมีหน้าไปเที่ยวอีก

แล้วคุณทำแบบนี้คุณทำให้ประเทศเสียหาย
แล้วไอ้ที่จะคลายล็อกลืมไปก่อนได้เลย
เมื่อวานคุณอนุทินฉุนกึ๊กเลยไม่ได้เหม็นอะไรนะ
โกรธโกรธกับกรณีแบบนี้เพราะว่าเมื่อวานนี้นะครับ
มีข่าวน่าตกใจอีกแล้วเชียงรายนะครับ
สาวประเภทสองติดโควิดอีกหนึ่งคนฮะ
แล้วก็เป็นกวนเดียวกับสาวพยาวนั่นแหละ
ที่ไปเที่ยวจริงไม่ค่อยอยากอ่านว่าไปเที่ยวเลย

มีคนถามเยอะไปทำอะไรกันเนี่ยฮะ
เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังถ้างั้นไปทำอะไรกัน
นะครับที่ฝั่งท่าขี้เหล็กแล้วติดเชื้อโควิดสิบเก้า
ขณะที่ผู้ประกอบการท่องเที่ยวเตรียมบิ๊กคลีนิ่งครั้งใหญ่นะครับ
แล้วก็เชื่อมั่นว่า นักท่องเที่ยวน่าจะกลับมา
เรื่องนี้ได้รับการยืนยันล่าสุดเมื่อช่วงบ่ายเมื่อวานนี้ครับ
นายวรวิทย์ชัยสวัสดิ์ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย
แถลงยืนยันว่าพบชายวัย ยี่สิบแปด ปี ซึ่งเป็นสาวประเภทสอง
ติดเชื้อโควิดสิบเก้าเป็นรายล่าสุดของจังหวัด
ผู้ป่วยรายนี้เป็นเพื่อนสนิทในกลุ่มเดียวกับสาวพยาวนะครับ
ลักลอบเข้าเมืองมาจากเมียนมาแล้วก็มีรายงานว่า

สำหรับผู้ป่วยรายล่าสุดนี้นะครับเป็นเพื่อนที่ให้ที่พัก
กับสาวพยาวและเพื่อนสาวอีกสามคนที่ลักลอบเข้าเมือง
จากประเทศเมียนมาเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมาครับ
จากนั้นนะครับวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนได้ชวนกันไปเที่ยวงาน
แล้วก็ไปเที่ยวต่อที่สถานบันเทิง ในตัวเมืองเชียงราย
มันสมกับที่หมอหนูพูดไหมล่ะ ค่ะ
ยังมีหน้าไปเที่ยวกันอีกนะฮะ
วันที่สามสิบพฤศจิกายนพากันนั่งรถยนต์ส่วนตัวมาเชียงใหม่
ส่งเพื่อนกลับกรุงเทพมหานคร
ส่วนสาวประเภทสองนั่งรถโดยสารประจำทางกลับเชียงราย
ไปทำงานในร้านอาหารกึ่งผับตามปกติ
กระทั่งวันที่สองธันวาคมรู้ข่าวว่า
เพื่อนสาวชาวพยาวติดเชื้อโควิดสิบเก้า
จึงรีบไปตรวจที่โรงพยาบาลเอกชนและพบว่าติดเชื้อ
ขณะนี้ถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์แล้ว
ซึ่งหากจะนับจำนวนผู้ติดเชื้อที่มาจากการหลบหนี
เข้าเมืองผิดกฎหมายในจังหวัดเชียงรายนะครับ
มีผู้ป่วยโรคโควิดสิบเก้าที่เป็นกลุ่มของสาวที่ไปเที่ยวไปทำงานที่ท่าขี้เหล็กเนี่ย
รวมทั้งหมดสี่คนแล้วก็รวมรายล่าสุดนี้แล้วด้วย
สิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นยังไงฮะ
คุณอนุทินยังใช้คำนี้ด้วยพอนึกได้เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเรื่อย
ปลาเหม็นตัวเดียวมันเหม็นทั้งคล่อง
กระทบท่องเที่ยวแล้วครับยอดการยกเลิกนะไม่ใช่การจองนะ
ยกเลิกการจองโรงแรมและห้องพักตามแหล่งท่องเที่ยว เยอะเลย
ผู้ประกอบการท่องเที่ยวที่เชียงรายว่ายังไง
บอกหลังมีข่าวที่ ติดเชื้อที่เชียงรายเนี่ยนะธุรกิจท่องเที่ยวเสียหายทันทีหนึ่งล้านแปดแสนบาท
นิ่งครั้งใหญ่เพื่อฟื้นความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยว
รวมทั้งเรียกร้องให้ภาครัฐนะครับมีมาตรการที่ชัดเจนว่าจะควบคุมโรคอย่างไร
หากปล่อยไปแบบนี้เศรษฐกิจที่หนักที่แย่อยู่แล้ว
มันหนักมันแย่ลงไปอีกฮะ นอกจากที่เชียงรายแล้วนะครับ
ทางใต้ครับทางใต้ที่เบตงยะลานะครับ
มีรายงานว่าพบหญิงไทยเพิ่งเดินทางกลับมาจากมาเลเซีย
ติดเชื้อโควิดสิบเก้าเป็นหญิงชาวจังหวัดอำนาจเจริญอายุยี่สิบสี่ปีนะครับ
ตรวจพบระหว่างกักตัวในสถานที่ของรัฐโดยถูกส่งตัวรักษาที่โรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วนะฮะ
เอาน้องก๊อฟถามใช่ไหม ว่า ไปทำอะไรกันที่โรงแรมที่ฝั่งท่าขี้เหล็ก
ใช่ครับ โรงแรมแห่งนี้ครับคุณผู้ชมครับ มันเป็น อ่า
เป็นการร่วมทุนของนักธุรกิจหลายสัญชาติ นะฮะที่ทำโรงแรมนี้ขึ้นมา ค่ะ อ่า
คือหรูหราหรูหราหมาเห่าเลยว่าอย่างนั้นเถอะ คนไปเที่ยวก็ไปเที่ยวเยอะ ค่ะ
คนมีสตางค์ก็จะไปเที่ยวที่นี่ ที่นี่จะรับเด็กนั่งดริ้งครับ อืม
เด็กนั่งดิ้งแล้วราคาดีด้วย
ถ้าสมมุติเป็นสาวไทยที่ได้รับความนิยมเนี่ยนะ
เขาบอกว่าอะไรล่ะชั่วโมงเขาเรียกดิ้งหนึ่งดิ้งใช่ไหม ครับ
คือ หลักพันหนึ่ง ชั่วโมงเหรอ
แต่ถ้าเป็น ไม่ใช่คนไทยผมพูดแบบนี้แล้วกัน
ได้หลักร้อยประมาณห้าร้อยต่อหนึ่ง

ถ้าคุณจะบอกว่ามันเป็นความจำเป็นในชีวิตคุณ
ที่คุณจะต้องไปทำงานคุณไปเถอะครับ

เมื่อวานคุณอนุทินบอกให้ช่วยกันประนาม

แต่เวลาคุณกลับมาในภาวะที่โรคระบาด

ก็มีการโพสต์ในโซเชียลประนามคนกลุ่มนี้มากเหลือเกินว่าคุณไม่มีจิตสำนึก
เพราะว่าคุณทำให้งานของเขาถูกยกเลิกทั้งหมด
เพราะว่านักร้องทุกคนที่ไปต้องกักตัวสิบสี่วัน

แล้วเนี่ยมันจะปีใหม่แล้วมันกระทบเป็นวงกว้างไปหมดเลย
ก็ต้องทวงถามเรื่องของจิตสำนึกและบทลงโทษที่มันเข้มงวดด้วย
สิ่งที่น่ากังวลนะคะจะบอกว่าตามข้อมูลเนี่ย
คนไทย๑๗๐คนนะที่ไปทำงานที่โรงแรมแห่งนี้เนี่ย
ตอนนี้ตรวจสอบแค่สิบคนที่เป็นโควิดสิบเก้า
คำถามตัวโตคืออีกร้อยกว่าคนเนี่ยไปไหน
แล้วติดโควิดหรือเปล่า ตรวจสอบด้วยนะคะ ตรวจสอบด้วย
เหนื่อยเหนื่อยใจพูดตรงนะ